สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณชนะสวัสดีครับคุณสุพัสรา
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โห บ่ายมันต้องอย่างนี้ ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยสดชื่น
บ่ายสามครึ่งนะครับมาเจอกันแบบนี้พูดถึงเรื่องของมาตรการของทางภาครัฐในมาตรการต่าง
คือบางคนนะครับเป็นผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตราสี่สิบ
แล้วเขาถามถึงว่าถ้าสมมุติติดโควิดขึ้นมาทำไงดี
หลายคนก็กลัวนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขก็คือแม้ว่ามันจะลดลงมันก็ยังคงเยอะอยู่นะคะ
เขาอยากรู้ว่าถ้าติดโควิดสิบเก้าแล้วเข้าโรงพยาบาลต้องจ่ายเองไหมรัฐช่วยเหลือยังไง

ปกติใครที่เป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม ถ้าป่วยเป็นโควิด สิบเก้า ก็จะสามารถรับสิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาได้อยู่แล้วนะคะ
แต่ทีนี้จากกรณีทำให้ผู้ประกันตนมาตราสี่สิบสงสัยสงสัยนะกรณีของตัวเอง
ถ้าติดโควิดขึ้นมาล่ะจะได้รับการเยียวยาจากสำนักงานประกันสังคมหรือเปล่า
เขาก็อยากรู้วันนี้สำนักงานประกันสังคมและทางภาครัฐออกมาบอกแล้วค่ะ
บอกว่ามาตราสี่สิบเนี่ยถ้าป่วยเป็นโควิดจะมีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือแน่นอน
แต่ทีนี้สิทธิ์เป็นยังไงบ้างคะคุณชนะ คือผู้ประกันตนมาตราสี่สิบนะครับ
หากป่วยเป็นโควิด สิบเก้า แล้วก็จะได้สิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาด้วยกัน สาม ประการนะ
ตามกราฟิกที่ขึ้นเลยนะครับอย่างแรกครับได้เงินทดแทนขาดรายได้เนี่ย
วันละสามร้อยบาทในกรณีที่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลสนาม
ก็ได้รับเงินทดแทนขาดรายได้วันละสองร้อยบาทในกรณีที่แพทย์เนี่ยมีความเห็นว่า
ให้พักรักษาตัวหรือว่ากักตัวที่บ้านตั้งแต่สามวันขึ้นไปอย่างที่สามครับ
ก็คือได้เงินทดแทนขาดรายได้ครั้งละห้าสิบบาทเฉพาะผู้ที่ประกันตนทางเลือกที่หนึ่งและสองนะครับ
ก็คือในกรณีที่ไม่ได้เข้ารักษาตัวและไม่ได้รับความเห็นจากแพทย์ให้หยุดพัก
แต่ต้องได้รับใบรับรองแพทย์มาแสดงกับสำนักงานประกันสังคมว่าเราอาจตรวจพบแล้วก็เป็นโควิดนะครับ
แต่ต้องย้ำสักนิดนะครับว่าผู้ประกันตนมาตราสี่สิบที่จะได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือจะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว
สามในสี่เดือนก่อนประสบอันตรายก็คือเป็นโควิดนั่นเองนะครับ
เป็นเลยดีกว่าค่ะป้องกันตัวเองนะคะแต่ทีนี้ถ้าใครเป็นแล้วนะช่วงเวลานี้เลยนะคะ
แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยมาตราสี่สิบนึกย้อนกลับไปสามถึงสี่เดือนที่ผ่านมาเคยส่งเงินประกันสังคมหรือเปล่า
ครับคุณผู้ชมครับย้ำกันตรงนี้เรื่องของโครงการของทางไทยรัฐทีวีของเรานะครับกับ
ไทยรัฐตามล่าหาคอเล่า เชื่อว่าหลายๆคนเห็นแล้วกับโครงการนี้แล้วหลายๆคนสนใจ ที่จะเป็นคอเล่า
เล่าข่าวนะจ๊ะเออ ไม่ใช่ไม่ใช่เล่าอย่างอย่างที่คุณชนะคิดนะอย่าไปคิดเหมือนคุณชนะนะคะ
เนี่ยครับทำยังไงล่ะง่ายครับคุณสุภาษาราคือเราตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะ
รับสมัครตั้งแต่วันเมื่อวานนะ วันที่แปด วันที่แปดเมื่อวานนู่นยาวเลยถึงสิ้นเดือนค่ะ
สามสิบพฤศจิกายนคุณสมบัติเป็นแบบไหนฟังให้ดีค่ะใครอายุยี่สิบปีขึ้นไป
เตรียมฝึกซ้อมเลยไม่จำกัดเพศด้วยและไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์ ครับ
เพียงส่งประวัติและวิดีโอเล่าข่าวค่ะความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีห้ามเกินนะ
ลงยูทูปอัพขึ้นติ๊กต๊อกหรือหลังจากนั้นนะคะขออภัย
หลังจากนั้นส่งลิงก์มาที่อีเมลคอเล่าไทยรัฐแอทไทยรัฐดอททีวี
เราก็อยากรู้นะว่าการเล่าของคุณเป็นยังไง
แต่ทีนี้การที่เราให้คุณอัพขึ้นยูทูปแล้วก็ดูขึ้นลงติ๊กต๊อกด้วยเนี่ย
ก็จะได้รู้ว่ายอดวิวมันเยอะแค่ไหนด้วย
แล้วทีนี้นะครับคุณผู้ชมอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติม
บอกแบบนี้ไทยรัฐกำลังตามล่าหาคอเล่า
คนเล่าตัวจริงเล่าข่าวตัวจริงนะ
อยากจะให้มาร่วมงานกับเรานะครับ
จะมีเพื่อนร่วมงานใหม่เหรอ ดีใจจังเลย
คนจะได้ออกไปไง เดี๋ยวนะใครไป ใจเย็นที่ยังไม่ไปสุภัสราเอางี้ละกันเรื่องต่อไปให้
ดูเรื่องนี้คลิปนี้แล้วฟังเสียงไปด้วยครับ
โอ้โหโหยหวนขนาดนี้
เสียงปริศนาแบบนี้มันมาได้อย่างไร
ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ขอละครับขอข้อความจากคุณผู้ชม

เราอยู่กันสองคนเหงาเนี่ยไม่เด้งเลย ไม่รู้ว่ามือถือมันยังมีเน็ตอยู่ไหม
งั้นส่งข้อความมานะครับมาพูดคุยกันหน่อยคอมเมนต์กันแต่ละข่าวเนาะ

เรื่องนี้ครับฮือฮาฮะที่จังหวัดเพชรชบูรณ์มีการสร้างพญานาคหน้าวัด
ทำพิธีนะเบิกเนธบอกว่าทำพิธียิ่งใหญ่อ๋อค่ะ
บ้านบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงยังไม่ทันจะทำเสร็จเลยให้โชคกับชาวบ้านแล้วอะ
อ้าวเนี่ยครับพิธีครับเขาจัดขึ้นเนื่องจากมีการสร้างองค์พญานาคคู่
นาดความยาวนะ เจ็ดสิบห้า เมตรฮะที่บริเวณทางเข้าวัดวังไสงามวราราม
นี่เป็นบรรยากาศช่วงที่มีการไล่รำนะคุณสุภัสรานะ
เป็นการร่ายรำประกอบพิธีเปิดดินเปิดฟ้าเปิดประตูสามทิศ
ขึ้นเลยขึ้นเลยอาการมาเลยครับร่ายรำผิดปกติ
บางคนตัวสั่นบางคนชูไม้ชูมือขึ้นมาไล่รำอยู่ข้างโต๊ะบูชาครับ
เนี่ยรำกันเป็นกลุ่มแบบนี้เลยนะคะทีนี้ทีมข่าวของเราไปถามหนึ่งคน
ชื่อว่าคุณน้ำฝนคุณน้ำฝนเขาบอกว่าเป็นร่างทรงปู่ดำแสนจันทาค่ะ
มาร่วมพิธีด้วยบอกว่าเป็นการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในที่นี้
ก็ได้จัดเครื่องเส้นไหว้ตามที่องค์พญานาคท่านขอไว้ไม่ว่าจะเป็นธัญพืชห้าอย่าง
ขนมต้มขนมเทียนจุดทูปเปิดภูมิไปเลยห้าสิบสองดอกครับ
ทีนี้หลังจากเสร็จสิ้นพิธีค่ะ ยังไง
ชาวบ้านค่ะเขาก็ต้องไปหาอะไรอะเนาะเพราะมันมีการจุดทูป
เนี่ยมาแล้วนี่มันมีการจุดทูปก็ต้องไปหาว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น
สุภาษารานี่ส่องกันใหญ่เลยนี่แล้วเห็นไหมอยากรู้ว่าเห็นไหมอะ
เห็นแหละแต่ว่ามันไม่ค่อยชัด อุ้ย เห็นแบบนี้ไม่เอาสิ
มันแตกมันจะดีเหรอคะมันจะได้มันจะเห็งเหรอคะ
ไม่รู้ได้หรือเห็งแต่เรื่องของเรื่องมันมองไม่ชัดอะ
แต่เขาบอกว่าอย่านะอย่าดูถูกนะ
จุดนี้ที่มีองค์พญานาคตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จ
เคยให้โชคให้ลาบชาวบ้านมาแล้วสองงวด
เออเออ เป็นไง
แต่ว่ามันแตกนะทูบมันแตกอะ
งั้นแสดงว่าถ้ามองเป็นเลขอะไรแล้ว

ทักษะคุณเริ่มชำนาญขึ้นเยอะแล้วนะ

ผมแปลได้แต่ถามว่าแปลแล้วถูกไหม

ไอ้เลขที่ว่าเด็ด เช็ดน้ำตาทุกที จริง
เพราะฉะนั้นฝากเตือนกันไว้นะเรื่องความเชื่อดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ข่าวต่อไปก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันอย่างต่อเนื่อง
ช่วงนี้บุญกระถิ่นมาเยอะค่ะ จริง
วัดแห่งหนึ่งที่ลบบุรีมีบุญกระถิ่น
และช่วงกลางคืนเขาจะมีการสวดมนต์กันนี่นะคะ

ทีนี้เปรตน่าจะมารับบุญด้วย
เขาได้ยินเสียงโหยหวนกันโอ้ยขนลุกขนลุกได้ฟังแล้ว
รอบนึงให้คุณผู้ชมฟังบ้างค่ะ
องค์ยอดเขาทรงโพธิ์ กลางเวหา ทางก็แก่งเทียนน้อย

โอ้ได้ยินได้ยินกรี๊ดลั่นเลยอะ
เสียงโหยหวนเนี่ยเสียงนี้ค่ะ
แปลกนะแปลกมากหลายคนบอกว่าเอ๊ะนี่เสียงเปรตหรือเปล่า

เพจชื่อว่าแม่ทัพลิงสองทับสาม
เอาคลิปนี้มาแชร์แล้วก็เขียนข้อความด้วยนะ
บอกผีเปรตร้องโหยหวนเลย
และระบุว่านี่คืองานกระถิ่นวัดเขาสมโพธิลบบุรีหกสี่ค่ะ
เอ้าทีมข่าวของเรานะครับ
ก็เดินทางลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดลบบุรีก็ตามคลิปแล้วฮะ

จะไปสอบถามเรื่องราวกับทางเจ้าอาวาสวัดเลย
แต่อย่างนี้ท่านติดกิจนิมนต์ไปต่างจังหวัด

ก็ไปสอบถามกับพระลูกวัดแทนได้ไหม อืม
พระลูกวัดที่นั่นเขาก็ปฏิเสธ
ไม่ขอให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
อย่างนี้เราไปตามหาเจออยู่ท่านหนึ่งเป็นแม่ชี

เนี่ยเขาบอกว่าคลิปตามโซเชียลเนี่ย
เอาจริงหลานเอ้ยมันไม่ใช่เสียงเปรต
แต่เป็นพิธีสวดขอขมากรรมและสวดอัญเชิญเทวดาไง
โดยพระสงฆ์สิบสองรูปในคืนวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
และเนี่ยในงานมีตั้งห้าร้อยคนนะคะที่มาร่วมงาน
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงจะเห็นนะคะในคลิปอะ
เต็มสาราวัดไปหมดเลยสวมชุดขาวมานั่งสวดมนต์มานั่งถือศีลแปด
เขาก็คือลักษณะมันเป็นงานวันที่เจ็ดที่แปดนะคะ
แต่ละคนทำสมาธิทำพิธีสำรวมกายวาจาใจ
ใช้เวลาสวดมนต์ประมาณสามสิบนาทีจากภาพที่เห็นนะคะ
ชียังบอกอีกนะครับว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ย
เป็นเสียงแห่งการปลดปล่อย
ปลดปล่อยวิญญาณที่สิงร่างออกจากตัวคนของแต่ละคน
ใครมีกรรมอะไรก็จะแสดงออกมาในลักษณะของการสวด
แล้วก็แสดงออกมาในท่าทางของสัตว์ต่างบางคน
กรีดร้องแบบนั้นครับ

ว่ามันอยู่ตรงนี้มันเป็นอยู่ แล้ว แล้วมัน เป็นเสียงอะไรครับ
เขาฟอกลมเขาออกตังค์เขาฟอกลม
หลายคนไหมครับ อ๋อถ้ามีเทศกาล
ก็สามสี่ห้าร้อยตรงนี้เต็มนะแล้วก็อยู่รอบนอก
จ้ะ เวลาหน้าเทศกาลงานเนาะ
ทีมข่าวเราไปที่วัดมีแม่ชีรูปนี้แหละค่ะที่คุยกับเรา
แต่แม่ชีบางรูปบอกว่าไม่ค่อยพอใจนะ
ทีมข่าวเข้าไปถ่ายแล้วขอให้ลบคลิปด้วย
แล้วก็บอกว่าถ้าเอาไปทำไม่ดีนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะสาบแช่ง
ทีมข่าวของเราก็ต้องอธิบายนะคะอธิบายว่าอ๋อมาตามคลิป
คือเรามาช่วยนะครับขยายความจากคลิปให้
คนที่เขาดูจะได้เข้าใจว่าเออสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะอะไร
ใช่หลายคนดูไปแล้วไม่ได้รับคำอธิบายนะไม่เข้าใจนะคุณค่ะ
มาที่เรื่องนี้บ้างนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งไปร้องขอให้หมอปลาช่วย
ช่วยผมที เมียผมภรรยาผมไม่เชื่อผม หมอปลาอีกแล้ว
แต่ไปเชื่อร่างทรงที่อ้างว่าเออเป็นญาติพี่น้องกัน
เชื่อเรื่องนั้นไม่ได้ว่าอะไรมากนักหรอกแต่พอเชื่อแล้วเนี่ย
ดงที่ดินอะไรด้วย เอาเพราะฉะนั้นหมอปลาเลยต้องบุกไปถึงที่ครับ อุ้ย

พี่ชายเขาอยู่ไหนมา อะพี่ชายเขาอยู่ไหน นะคะเดี๋ยวหนูโทรกลับนะคะ คุณพันธุ์อดี
เดียวรออยู่ อ่าเนี่ยฮะแล้วนะพี่ชายอยู่ไหนพี่
ไปเอาเก้าอี้มาต่อขายเขาเลยค่ะ ไปหาเก้าอี้มาต่อขายเขาเลย
จำเป็นต้องตอบคุยได้ เปิดสิครับ คุณก็คุณก็เปิด อ้าวดูพฤติกรรมเอง มันมองไม่เห็นหน้ามันเตี้ย
ดูนะฮะ พวกที่มียานสัมผัส ขอดูหน้าน้องสาวสักนิดด้วย ดิฉันไม่ได้มียานสัมผัส ดิฉันเป็นลูกศิษย์ที่พวกคุณมาก้าวล่วงละเมิด ไม่ได้ก้าวล่วง เราอยู่ข้างหน้าเรา ข้างใน อะ ทางงาน ข้างใน
อ้าว ก็โตเถียงกันอยู่อย่างเงี้ยคือคนข้างในอะ เขาก็ตะโกนถามว่า เออ
อันไหนคุณผัวคุณผัวเชิญมาด้านหน้าเลย เหมือนเสียงประกาศเออ
ตามสายในห้างสรรพสินค้านี่นี่คือคุณสามีนะที่ผมเล่าให้ฟังนะ
นั่นคือชื่อสำนักเขาอยู่ในตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ถามว่ามาทำไมมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันหน่อย
หลังจากที่นายพันธุ์นายพันธุ์เนี่ยเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
มาร้องว่านางประคองอายุสี่สิบเอ็ดปีภรรยาของตัวเขาเนี่ย
มาอยู่ที่สำนักแห่งนี้พร้อมกับลูกสาววัยสิบสองปี

โดยถูกนางสาวอับศรหรือว่าแม่อารีร่างทรง
อ้างว่าเป็นพี่น้องกับภรรยาของตัวเขาแต่ชาติปางก่อน

แล้วจากนั้นตัวสามีบอกว่า
มาหลอกให้ขายที่ดินสิบเอ็ดไร่ในราคา ห้าล้านห้าแสนบาท

แล้วก็ให้ภรรยาเนี่ยโอนเงินให้ร่างทรง
ขายที่ดินแล้วโอนเงินให้ร่างทรง

เพราะว่าภรรยาเป็นเชื่อร่างทรงว่า

ถ้าเก็บเงินไว้มันจะร้อนรุ่มไปหมดครับ

อ้าวทีนี้พอไปถึงนะคะ
จุดนี้ที่เป็นสำนักเนี่ย
มีชาวบ้านมารอติดตามเรื่องนี้เยอะเลย
และบางช่วงมันเกิดเหตุชุนละมุนขึ้นค่ะ
เพราะว่าคนในสำนักเขาไม่ยอมให้หมอปลาและสื่อเข้าไปข้างใน

เจรจาอยู่พักนึงประมาณครึ่งชั่วโมง
ตัวแทนสำนักก็เลยยอมเปิดประตูให้หมอปลากับทีมข่าวนี้

ที่นั่งอยู่น่ะคือลูกศิษย์นะ

เอางี้ถามว่าเจอไหมเจอเมียเมียเจอไหม
นางประคองอ้าวเจอแล้วยังไงพูดคุยกันหน่อย
นางประคองยืนยันว่าตัวเธอเองกับลูกสาววัยสิบสองปี
ไม่ ไม่กลับบ้าน

ส่วนเงินขายที่ดินที่บอกว่าห้าล้านกว่าบาท
เขาบอกว่าหลังไปใช้หนี้แล้วก็หักค่าในหน้า
ตอนนี้เหลืออยู่สี่ล้านสามแสนบาท
เอาไปฝากไว้ในบัญชีของเจ้าของสำนักจริง
แต่เอาไปไว้ในบัญชีเท่าไหร่สี่ล้านหนึ่งแสน
แล้วถอนเงินสดออกมาอีกสองแสน

โอ้โหคือถามว่าทำแบบนั้นทำไมทำไมไม่เก็บเอาไว้เอง เออนั่นสิ
ประคองบอกว่าถือเงินไม่ได้เงินมันร้อน
แล้วเธอปฏิเสธด้วยว่าเธอไม่ได้บ้า แล้วยังไงอะ ค่ะ
ท้าหมอปลาเลยหากพาไปตรวจไปโรงพยาบาล
แล้วมีอาการปกติไม่ได้บ้านะหมอปลาจ่ายไหมหนึ่งล้านอะ
โอ้โหท้าหมอปลาอย่างนี้เลยเหรอจ่ายล้านหนึ่ง
หมอปลารับคำท้าครับคุณสุพัสราครับ
จากนั้นหมอปลาค่ะก็เลยได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงว่า
หากนางสาวประคองจับเงินแล้วจะมีอาการร้อนรนและหายใจไม่ออก
ตามที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงหมอปลาเอาเงินสดมาเลยหนึ่งหมื่นบาทอืม
นางประคองจับดูสิให้ให้นางประคองจับดูเอาจับแล้วเป็นยังไงดูค่ะ
เสร็จแล้วมันก็จะไปลงที่ขาแล้ว ถ้ามันนานๆขามันก็จะบวม

มันแน่นแล้วมันมีปริมาณมาก
ก็ลองฝืนจับดูอะลองลองฝืนจับดูอะอะลองฝืนจับ พี่พี่พี่พี่ก็จับไม่ได้ เฮ้ย คือจับเงินแล้วร้อนงี้เลยเหรอเอ้ยสุภัสราครับ
คุณจับเงินสักประมาณหมื่นหนึ่งคุณคุณจะรู้สึกยังไง รู้สึกสบายใจค่ะ รู้สึกเย็นรู้สึกเย็น ดิฉันรู้สึกเย็นเลย เอาแต่ว่าที่พูดไปนี่เป็นเรื่องของดิฉันนะคะ แล้วถ้าได้สักหมื่นนี่เย็นเลยนะ
ฉันนะเอ้าแต่ละคนก็แตกต่างกันไปแต่เขายืนยันไงคุณอับสร

จับเงินไม่ได้นะ เอางี้ละกันครับครอบครัวครับเขาก็ต้องเกลี้ยกล่อมนะ
บอกนางประคองกลับบ้านเราเถอะหรือยังไงไปโรงพยาบาลไหมอะนี่
ไปครับไปตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลจิตเวช นครราชศรีมาราชนครินทร์
เพื่อให้แพทย์ตรวจดูอาการว่ามีอาการทางจิตหรือไม่
ขณะที่สามีและครอบครัวนะครับ
ก็บอกแบบนี้ว่าพูดเสียงแข็งเลยนะบอกว่า
ยังไงเตรียมที่จะแจ้งความเอาผิดกับทาง
เจ้าสำนักข้อหากักขังนวงเหนียวภรรยาและลูกสาวด้วยนะครับ
ดูแล้วกันนะคะว่าตำรวจจะจัดการเรื่องนี้ยังไงนะคะ อ่า เนี่ยแต่แต่ผมเล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องของประสบการณ์ของคนอื่นเขานะ เอาเป็นห่วงเป็นห่วง
ส่วนใหญ่นะไอ้เรื่องแบบนี้มันมันจะเริ่มต้นจากเรื่องของปัญหาในครอบครัวพอ
เริ่มไม่เชื่อใจกันเองแล้วจะไปเชื่อคนอื่น แล้วมันมีเรื่องเงินเรื่องขายที่ดินมาเกี่ยวข้องด้วย
ก็ต้องช่วยช่วยกันดูแลเนอะ ค่ะเอาเรื่องต่อไปนะคะผู้ชายคนนึงเขาบอกว่า
พาน้องสาวไปเอาโทรศัพท์มือถือคืนจากเพื่อนคือเพื่อนเอาไปแล้วไม่ยอมให้คืน
เขาก็พาน้องไปเอาเลยนะคะพอได้โทรศัพท์มือถือคืนปุ๊บ
มีผู้ชายเอาไม้เบสบอลมาตามทุบรถเลยอุ้ยเป็นคลิปน่ากลัวค่ะ
ยายาไอ้คนชื่อตู ยา ไปดิ เห ไป อืม เธอขับ ตรงไปเลย ตรง ตรงไปเลย เหไป อุ้ย
โอ้โห ตีดังตั้มเลยอะ

เนี่ยเอาร้าวรอบที่หนึ่งเดี๋ยวจะมีอีก

คือไม่ปลอดภัยแล้วไง โอ้ยเอาคลิปนี้เขาบอกว่า
ก็แค่จะไปทวงโทรศัพท์คืนจากเพื่อนน้องสาว ครับ
แต่กลับไปเจอรุ่นพี่ของเพื่อนน้องสาวใช้ไม้เบสบอล
แตกเลย กระจกแตกเลย
คนขับรถคันนี้ชื่อว่าในมอสในมอสเนี่ยอายุยี่สิบเท่านั้นเองนะคะ
หลังเกิดเหตุขับรถเก๋งคันที่ถูกทุบจนกระจกหน้าแตกเนี่ย
ไปแจ้งความเลยกับตำรวจสพเมืองตราดค่ะ
คือเรื่องของเรื่องนายมอสเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่า
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นภายในซอยข้างโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้าง
จากเพื่อนที่ยืมไปหลายสัปดาห์ก่อนเพราะว่าอะไรเพื่อนยืมไป
เหตุผลนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ยังไม่ยอมคืนก็เลยบอกพี่พี่
ไปช่วยเอามาให้หน่อยไปด้วยกันหน่อยได้ไหม

แต่ระหว่างทางที่กำลังจะขับรถกลับ

ไปเจอกับนายคนนี้ที่เอาไม้มาตีคุณสุพัสราครับ
เจอคนนี้เอาไม้เบสบอลมาเคาะกระจกรถ
ก่อนที่จะใช้ไม้ฟาดไปที่กระจกด้านหน้าก่อน
และประตูฝั่งด้านซ้าย
แตกละเอียดตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ชายที่มาตีกระจกรถเขาก็ทราบชื่อเหมือนกันนะ

อายุประมาณสามสิบสี่ปี
ก่อนหน้านี้แฟนของน้องสาวเขาบอก
เคยมีเรื่องกับในตูมาก่อนเหมือนกันนะ
แต่ไม่ได้สนิทเป็นการส่วนตัวไง

ตัวเขาไม่เคยมีปัญหากับในตูอะไรเนี่ยนะ
เพียงแต่จะมาเอาโทรศัพท์คืนให้น้องสาวเท่านั้นเอง

ผมไปบรรลุนิติภาวะแล้วแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบ

ใครจะเอาโทรศัพท์มาให้ผมดีอะไรอย่างนี้

ผมก็ปิดกระจกรถแล้วผมก็กำลังจะกลับบ้าน

เขาเพราะเอิ้นผมเห็นคนชื่อตู่

ทุบผิดไปทุบเป็นเพื่อนน้องสาวแทน
หลังจากนั้นผมก็ขับรถกลับไปที่โรงพัก

เบื้องต้นนะครับตำรวจเนี่ยก็รวบรวมหลักฐานนะครับ
เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นเรื่องการทำให้เสียทรัพย์นะครับ
ส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวก็ต้องค่อยเคลียร์แล้วก็ว่ากันไปนะ
ว่าเป็นเรื่องของความโกรธแค้นอะไรกันมาก่อนหรือเปล่านะ
อะเรื่องนี้นะครับเพื่อนบ้านบอกสุดทนจริง

ขับผ่านตลอดขับมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้าน
จะต้องบีบแต่บีบแบบยาวยาว

โอ้โหแบบนี้แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับไม่เชื่อไปดูคลิปครับ

โอ้โหเนี่ยแป้นอย่างนี้

ทุกครั้งที่ผ่านแป้นอย่างนี้เลย
เอาครับคุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดของหน้าบ้าน

เนื่องจากผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนบ้านด้วยนะ
ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็คือมอเตอร์ไซค์น่ะ
ผ่านหน้าบ้านแล้วต้องบีบแตรเสียงยาว

แต่แบบยาวเลยแป้นแบบนี้
ทุกครั้งที่ขับขี่ผ่านหน้าบ้าน

เอาผู้สื่อข่าวได้ข่าวนี้แล้วก็ลงพื้นที่ใครไปค่ะ

บ้านคุณกนกพรนี่อยู่ในซอยวัดชมพูเวกตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี

หน้าบ้านมันเป็นลักษณะเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นในภาพกล้องวงจรปิดซอยมันจะแคบนะ
ในซอยมีบ้านอยู่ห้าหลัง
เจ้าตัวบอกว่าเพื่อนบ้านที่บีบแตรชื่อว่าในเก๋
บ้านของในเก๋อยู่ท้ายซอย

เก๋ท้ายซอยเวลาเก๋จะออกไปไหนเก๋ก็คือจะต้องผ่านบ้านหลังนี้ค่ะ
คือเก๋ท้ายซอยเนี่ยขับผ่านนะ

แล้ววันหนึ่งถามว่าเข้าออกบ่อยไหม

คือเจ้าของบ้านเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไร

และเป็นโรคหัวใจเบาหวานความดัน
เวลาได้ยินเสียงแตรจะตกใจ
แล้วเป็นแบบนี้มาเกือบสองปีแล้ว

ตัวคุณแม่ของเจ้าของบ้านเขาจะมานั่งอยู่หน้าบ้านเป็นประจำอะ ค่ะ
มาดูบรรยากาศดูสิ่งแวดล้อมอะไรของเขา

แล้วต้องมาตกใจด้วยเสียงแตรของเก๋ท้ายซอย

ทีนี้ต้องไปถามคุณแม่ด้วยนะที่บอกว่าคุณแม่เนี่ยได้ยินเสียงแตรแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายหูสบายใจเท่าไหร่เนี่ยนะคะ
ไปหาคุณยายค่ะคุณยายชื่อว่าคุณยายสว่าง
เล่าให้ฟังคุณยายคุณยายรู้สึกยังไงนะเวลาในเก๋เนี่ยมาบีบแต่

ยายก็ตกใจหัวใจเต้นแรง
เมื่อวานไปซื้อของที่ร้านที่แม่เป็นร้านของแม่ของนายเก๋
ในเก๋ตะโกนมาเลยอย่าขายของให้นะ

ใจอยู่ด้วย อืมแล้วเขาบีบทุกวันเลยครับคุณยาย ก็

วันหนึ่งเนี่ยโอ้โหเป็นสิบ พี่เป็นพี่ทนไหวไหม
คุณยายนั่งหน้าบ้านที่เก้าอี้ที่พี่เห็นเมื่อกี้
คุณจะจะนั่งแบบว่าแบบคนแก่ชอบนั่งแบบชมวิวอย่างนี้เนาะ
นั่งแบบว่าเช้ามาอากาศเนี้ยรับอากาศหน่อยอยู่แต่ในบ้าน
คุณยายอายุเท่าไหร่แปดสิบห้าแก
แก่แล้วพอเห็นคุณยายนั่งนะแป้นแป้นและการแป้นเนี่ย
หนูขี่มอเตอร์ไซค์หนูรู้ แป้นสุดเสียงอะ อืม
ไม่ได้แป้นธรรมดา โอ้โหเอาแป้นสุดเสียง อืม
ก็ตามเสียงในคลิปนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับไปถามนางเรียมอายุเจ็ดสิบสามปี
นางเรียมเป็นใครเป็นแม่ของนายเก๋ครับ อะ อ่าไปถามแม่บ้าง
นางเรมก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันลูกชายไปมีเรื่องอะไร
พยายามห้ามลูกแล้วนะอย่าไประรานเขาเรื่องของการซื้อของเนี่ย
เอางี้ละกันก็ให้เขามาซื้อเถอะแล้วถ้าไม่พอใจ
ไม่ชอบอะไรกันค่อยเคลียร์ค่อยพูดค่อยจา
ส่วนเรื่องบีบแต่ตัวเธอเองก็ได้บอกลูกชายแล้วก็ถามลูกชายไปแล้วว่า
บีบแต่ไปบีบอย่างนั้นทำไมล่ะลูกเอ้ยบีบเบาสิ
เอางี้ถ้าจะเป็นการบีบแต่เพื่อเป็นการเตือนเพราะมันเป็นทางเข้าออกเนี่ย
ก็บีบเบาบีบเบาสั้นอย่าไปบีบแบบโอ้โหแรงอะไรขนาดนั้น
แบบเสียงยาวเนี่ยมันเป็นการรบกวนเพื่อนบ้านเขา แล้วเขาบอกนะครับ
ว่าต่อจากเนี้ย ไปคุยกับลูกชายให้แล้วแล้วก็หวังว่าลูกชายเนี่ย
จะปฏิบัติตามก็คือไม่บีบแตรอีกแล้วนะครับ ค่ะ เขาบอกเขาก็จะไม่ทำแล้วไง
ไม่บีบเออตั้งแต่วานแล้ว ฉันก็บอก ตอนนี้มันบอกว่ามันเป็นทางออกแล้วก็เขาก็ว่างกันแล้ว วันนั้นฉันก็บอกแล้วเขาบอก
ไม่ทำแล้ว
เรื่องนี้ถึงคุณตำรวจตำรวจสนสพรัฐนาธิเบสเขาก็ลงพื้นที่นะคะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเอาผิดใครนะตำรวจเนี่ยอีกหนึ่งหน้าที่สำคัญของตำรวจคือไปไกล่เกลี่ย
เกลี่ยแหละดีแล้ว ลงพื้นที่ไปเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน
คุณตำรวจก็ไปเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยให้ระหว่างบ้านในเก๋เนี่ยนะคะ
ในเขตเขารับปากนะเขารับปากกับคุณตำรวจเลย
ผมจะไม่บีบแตรอีกแล้วครับ คืออย่างนี้เนาะถ้าบีบแตร
ไม่ได้ว่าหรอกนะบีบได้แหละแต่อย่าไปบีบยาวลักษณะเหมือนจงใจ
หรือว่าตั้งใจแบบนี้ อ๋อแล้วคุณยายเขาเป็นโรคหัวใจด้วย
คุณยายเขาบอกเองนะคะว่าได้ยินเสียงแต่แล้วมันใจ

นั่งอยู่บนราวสะพานจะโดดน้ำฆ่าตัว
ตายดูสิครับว่าช่วยได้ทันไหมครับ
พ่อแม่เป็นห่วง เข้าใจปะ ฮะ เออพ่อแม่เป็นห่วงเด้อ ใจเย็นน้องใจเย็นนั่งนั่งนั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งลงนั่งลงมีหยังก็บอกไอ้ โอ้โหนี่ไงครับ
ดีนะครับที่ยังคว้าตัวได้ทันครับ เนี่ยฮะวินาทีช่วยเหลือหญิงสาวคนนี้ครับอืม
ที่พยายามจะกระโดดสะพานข้ามลำน้ำทวนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองยะโสธร ค่ะ
คว้าเอาไว้ได้ช่วยเธอไว้ได้ครับเนี่ยครับนั่งเสียอกเสียใจ
นั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีพลเมืองดีนะครับ
มาพบแล้วก็แจ้งเหตุว่ามีคนพยายามจะฆ่าตัวตายครับ
อย่างนี้ฮะแล้วได้โทรศัพท์ไปด้วยนะบอกว่าต้องรีบมาช่วยเลยนะ
เพราะว่าถ้ามาไม่ทันเดี๋ยวจะเกิดเหตุร้ายไงโอ้โหแล้วเนี่ยฮะ
พอช่วยเธอได้นะผู้หญิงคนนี้ก็นั่งร้องไห้แบบนี้ครับ
แล้วพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยล่ะ ใช่ใช่พูดพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็จับใจความได้นะคะประมาณว่าไม่อยากอยู่ในโลกนี้อีกต่อไป
ทีนี้พอพูดไปพูดมาเริ่มได้ข้อมูลเพิ่มเติม
เธอบอกว่าเธออายุสิบแปดปีค่ะเป็นชาวอำเภอมหาชัยชนะ
แต่ทีนี้เข้ามาเรียนในตัวเมืองยะโสเช่าหอพักอยู่กับเพื่อน
เธอบอกเธอมีปัญหาการเงินค่ะไม่พอใช้และพอไปหาผู้ปกครองโทรไปบอก
แม่ไม่มีตังค์ใช้แม่ก็ดุก็ด่าบอกว่าใช้เงินเปลือง
เธอก็เลยบอกไม่มีทางออกค่ะ
เอาเนี่ยครับต้องค่อยคิดนะน้องนะ
อย่างนี้ไปถามเพื่อนต่อเพื่อนบอกว่า
ผู้ก่อเหตุคนนี้ผู้หญิงคนนี้มีอาการเหมือนเป็นโรคซึมเศร้า
โอ้เอางี้ละกันนะก็ต้องค่อยให้กำลังใจนะครับ
เกิดว่าเป็นเรื่องของโรคซึมเศร้าก็ต้องช่วยกันรักษา
แล้วที่สำคัญที่สุดนะเรื่องของสภาพจิตใจตรงนี้

จะต้องคอยถามคอยสอบถามคอยพูดคุย

เป็นยาชั้นดีที่สุดก็คือความรักในครอบครัวครับ

ไปเนี่ยเจ้าที่เขาแรง

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็ว ฝูง นั่นน่ะ

แจกของนี่ไงโอ๊ยออกไป

มันเปิดไข่อะ เรา
เราลงเลยดีกว่าเรา
ต้องจอดเรียกเจ้าตัวดิเรียกเจ้าตัว
ต่อไม่ได้ ต่อไม่ได้ต่อ
รถไม่พอเห็นน้ำได้ไปสองไม้สองมือแอบเอาไปกินใช่ไหม เอาไปกินต่อสิ

ที่ไหนในชนบุรี ที่ที่มีลิงเหรอ สูงสูงด้วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นรถกระบะที่ขนบางสิ่งบางอย่างมาท้าย

แล้วมาช้าอย่างนี้ลิง

แบบนี้ด้วยความสน จมูกเขาก็ดีตัวเขาก็เร็วเจ้าของคลิปชื่อว่าคุณวราพร
บอกว่าทำไมคนสงสัยเอาไข่ต้มไปอะไรเยอะแยะ เออแต่ทำไมไข่เยอะแยะครับ

เอาไข่ต้มพันฟองไป แก้บนที่วัดหลวงพ่อโสธรเสร็จ แล้วก็เลยแวะเที่ยวสักนิดนึงที่เขา สามมุก แวะเที่ยว เออ อ๋อ มาแวะเที่ยว เอางี้ละกัน คิดซะว่าแบบนี้ ทำบุญ นะ ก็ในเมื่อจะเอาไปแก้บนอยู่แล้วอะ ใช่ ไหมล่ะ แล้วก็ ไป ไปเขาบอกว่าไปทำบุญมาแล้วนี่คือการทำทาน เอ อ แต่ขอร้องนะน้องนะ น้องกินไข่ให้หมดหน่อยพี่แอบเห็นนะหนูกินแต่ไข่แดงนะ เออทำบุญทำทานก็ว่าไปเ นาะใช่ไหม ล่ะ เออ
ลูกนะไข่ขาวหนูทิ้งนะลูกนะ อุ้ยก็มันไม่มีไม่มีเนี่ยซอสอะ ถ้ามีซีอิ๊วขาวให้ด้วยก็จะกินหมดทั้งใบแหละ ผมผมชอบผมชอบกินไข่ เออคุณรู้ดีเนาะ
นึกว่าเคยเป็นลิง อุ้ย ไม่เคยเป็นลิงแต่เคยเป็นอย่างอื่น ไม่ถามต่อละ ไม่ถามต่อ
คุณผู้ชมครับถ้าไปที่นี่ก็ฝากเตือนเนาะ ใช่แต่ว่าระวังเขาหน่อยนะ
ใช่ครับเปลี่ยนอารมณ์มาดูความน่ารักของน้องหนูกันบ้างดีกว่านะครับ
ตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็กคุณผู้ชมครับ ประโยคที่แสนจะน่ารักแล้วก็เป็นประโยคยอดฮิต อืม
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ ไอเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จะบัดจะมือดื้อ จะมาจะมาดื้อ
ไม่รู้ว่าเขาร้องอะไรรู้รู้แค่ว่าเป็นเพลงแรปในติ๊กต๊อกมันดังมากเลย

ไม่น่าใช่เลยค่ะเด็กนี่แหละ

ต้องไปเล่นฐานที่มันมีถ่านมาแน่เลยสภาพดำขนาด

ทำไมคะ เอ้าก็แม่บอกว่าลูกลูกต้องเป็นคนเอาถ่านนะลูก
ลูกก็ทำตามก็เอาถ่านมาเล่นเล่นเล่นจนหน้าดำขนาดนี้
หนูทำผิดตรงไหนอะแม่ โอ้ยคำว่าเอาถ่านหมายถึงให้เป็นคนรัก
เรียนรักในการทำงานไม่เกเรไม่ได้เอาถ่านมาทาหน้าแบบนี้
ดีนะ ไม่เรียวคุณยายสั่นเลยเห็นไหม
ตอนแรกจะไปเอาถ่านไฟฉายมาเล่น คนละถ่าน
คนละฐานคนละฐานเอาทีนี้คุณพ่อคุณแม่ค่ะถ้าเห็นลูกดื้อหน่อยสนหน่อย
อย่าไปว่าเขานะมันเป็นจินตนาการของเขา
เราล่องลอยอยู่ในปาร์ตี้โฟมไปดูคลิปค่ะ
น้ำมา แล้วเจอสภาพบ้านเป็นแบบนี้
ถามว่ามนุษย์แม่อย่างเราเนี่ย ต้อง
ยังไงดี ไม้เรียวสั่นมากเลยอะ ไม่รู้จะเอาคนนี้ก่อนดี
หรือคนนี้ก่อนดี หรือไอ้ตัวนู้นก่อนดี
ยังไงคะ โอ้โห คูณสามซุปเปอร์แก๊งเลยอะ
แม่บอกว่าแม่เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนะนี่คือคำว่าแป๊บเดียวนะ
แล้วออกมากลายเป็นปาร์ตี้โฟมแล้วยังไม่ถึงสงกรานต์เลยมีปาร์ตี้โฟมแล้ว โอ้ย
ไอ้ที่พูดถึงปาร์ตี้โฟมมันเป็นเม็ดโฟมไอ้เม็ดเล็กนั่นแหละ
เด็กชอบนะเหมือนกับอารมณ์แบบเข้าไปอยู่ในบ้านบอล
ใช่ไหมเขาก็จะมีความสุขของเขาแต่ดูน้องคนนี้ที่แบบเอามือแบบโบกไปโบกมา
ดูน่ารักนะคือเขามีความสุขอยู่ในจินตนาการของเขา
ลอยอยู่ในปุ๋ยเมฆ เอออารมณ์อย่างนั้น
แล้วเด็กเด็กเป็นอะไรที่แพ้เม็ดโฟมอย่างนี้เหมือนกันนะ

แต่คุณแม่ไม่ชอบ ดูขาขาขึ้นไปอยู่อย่างนั้นแล้วนอน

เหมือนแมวแมวเล่นต้นกัญชาต้นกัญชาแมวคุณเคยเห็นไหม
มันก็จะคอเคลียร์เล่นนี่เหมือนกันเลย
แบบอารมณ์เคลิ้มสนุก

ไม่ใช่น้องสามคนนี้แน่นอนนะคะแม่แน่ เนี่ยความซนแบบครู
แต่ก็น่ารักดีนะ น่ารักครับเขาบอกว่าเด็กดี
ไม่เถียงพ่อเถียงแม่ เอาดูซิว่าเถียง ต้องไม่เถียงไม่เอา

เออเอาผมว่านะ

แต่ไม่รู้เรื่องแล้วก็เถียงเรื่องอะไรอะ อ่าเดี๋ยวดูนะ ไม่รู้

ชอบชอบช่วงยกมือนะ
เจ้าของคลิปส่งข้อความมาบอกหน่อยว่าเขาเถียงกันเรื่องอะไรนะ
คนข้างเขาทำอะไรให้ถึงได้ยิ้มอย่างนี้อ้าวเดี๋ยวมาตาม

ความรักความภาคภูมิใจในตัวของเธอ

ก็เธอบอกเองว่าให้จับมือฉันเดินห้างหน่อย

ให้เดินควงแขนรอบห้างหน่อย
มันก็ไม่ขนาดนั้น
อย่าแปลความหมายผิดเขาอยากให้มันดูเป็นความน่ารัก
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยคลิปสนุกนะ
อย่าลืมนะครับกับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ
ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป